บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับชอบเส้นก็ให้ไปกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ถ้าดูข่าวเช้าหัวเขียวตอนนี้คุณจะได้กินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ผมจะแนะนำร้านร้านหนึ่งกับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านนี้
อารมณ์ของแม่ค้าอารมณ์การเสิร์ฟนั่งอยู่ตรงกลาง
จ้ะ ลูก

หมดนะครับไม่
จะเป็นขาไก่ก็คือตีนไก่
ว่ากระดูกหมูกระดูกเล้งถูกต้องครับน้อง
ชิ้นอะไรอย่างนี้มีหมด ส่วนที่เห็นนี่คือไส้
มันมีไส้เต้าหู้เต้าหู้ปูอัดอะไรต่างเยอะแยะมากมาย
มีเยอะจริงมีประมาณสักสิบไส้ครับน้องใบตองก็คือ
อย่างที่บอกไปข้าวโพดถั่วหมูปลาหมึกถั่วงอกปูอัดโอ้ยลูกค้าที่
มานั่งกินนะเพลิดเพลินคนหนึ่ง
จะนั่งสักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีติด
บางคนติดใจต่อเรื่อยเป็นชั่วโมงก็มี
เหมือนกัน เพราะว่าทานเยอะไงจริงแล้วเวลา
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยเขาจะเสิร์ฟน้ำซุปมาก่อน
ให้คุณปรุงน้ำซุปก่อนหลังจากนั้น
เขาก็จะให้ตัวปากหม้อมาแล้วแต่คุณสั่ง
ว่าจะเอาไส้อะไรก็มาแบบนี้บางคนไม่อิ่มสั่ง
เพิ่มอีกชุดหนึ่งกี่ตัวสิบตัวก็ว่าไป คุณผู้ชมเห็นแล้ว
อยากไปลองทานไหมล่ะ จังหวัดระยองน้องอยากแล้วค่ะดิฉันหิวมากเลย

ได้นะครับร้านเจลีครับเปิดขายทุกวันแต่
วันพุธเนี่ยจะไปขายที่ตลาดสีเขียวในสนามกีฬา

ฉะนั้นนะครับตามไปให้ถูกที่ถูกเวลา
รับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอน ถูกต้อง
ปกติแล้วเนี่ยเราเห็นขายที่พนมสารค
อารมณ์ของแม่ค้าอารมณ์การเสิรฟนั่งอยู่ตรงกลาง
ทานกันได้ใครแวะไประยองก็อย่าลืมแวะ
ลองชิมแล้วมาบอกต่อกันด้วยนะคะ